ไปดูเรื่องนี้กันต่อยังอยู่ที่เกี่ยวกับพิธีเกี่ยวกับโนรานะคุณผู้ชม
เขาเรียกพิธีนี้ว่าตัดผมผีช่อภาคใต้

เป็นยังไงเอาไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ชิสาดูแล้วน่ากลัวนะ
ดูเข้มขลังดูศักดิ์สิทธิ์นะคุณผู้ชม
นี่เป็นพิธีโนราโรงครูค่ะเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการแก้บน
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าพิธีนี้เนี่ยมีความหลากหลาย

การแก้บนเขาจะเชื่อว่าการบนและการแก้บนครูหมอโนราเนี่ย
จะทำให้ตนเองสมปรารถนากับสิ่งที่ขอ
อย่างเช่นบนขอให้มีงานทำ
หรือให้เข้าศึกษาต่อในระดับสูงได้
ก็จะได้สมดังปรารถนา
พอทำพิธีนี้เรียบร้อยแล้วนะ
ผีช่อเนี่ยคุณผู้ชมคือชาวบ้านเนี่ยนะ
คือบางส่วนเขานิยมให้บุตรหลานไว้จุกตามประเพณี
คุณเคยเห็นใช่ไหมไว้จุกกันแบบเด็กอะนะคะ
หรือมีการบนบานกับครูโนราเอาไว้ว่าเมื่อบุตรหลานยังเป็นเล็กเนี่ยนะคะ
ก็จะให้คนใดคนหนึ่งให้เป็นคนทรง
หรือเป็นเพราะตายายต้องการให้ใครเป็นโนรามาสืบทอดต่อ
พอโตขึ้นจนถึงวัยหนุ่มสาวชายสิบสามปีหญิงสิบเอ็ดปี
ก็จะให้บุตรหลานของตัวเองเนี่ยนะคะมาให้โนราใหญ่ตัดจุกให้ในพิธีโนราโรงครูนั่นเอง
อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละนะคะโดยเขาเชื่ออย่างนี้คุณผู้ชม
ผมที่ตัดออกไปแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นของขลังสำหรับเจ้าของ
และผมที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะไม่เป็นกระจุกอีกเลย

เป็นอีกหนึ่งพิธีตามความเชื่อของชาวโนราปักใต้
แล้วเราก็เชื่อนะคุณผู้ชมว่าอีกหลายพื้นที่เนี่ย
ก็มีพิธีและมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป

ก็ถือว่านำมาให้ดูกันเป็นความรู้

อย่างดิฉันคนอีสานก็อาจจะไม่ได้สัมผัสหรือคลุกคลี

แต่ได้เห็นอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่านับถือเหมือนกันนะ
คืออย่างนี้คุณเคยได้ยินเรื่องของผมผีช่อ

เพราะว่าเป็นผมที่ปู่ย่าตายายฝากเอาไว้

ค่ะนี่แหละทำพิธีกันไปตามความเชื่อนะคะ